คุณผู้ชมคะหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธวัยเจ็ดสิบสองปี
พระนักวิปัสนากรรมฐานที่ตอนนี้ในโลกโซเชียลและคนพูดถึงท่านกันเยอะมากเลยนะคะ
เพราะว่าท่านได้ออกทุดงตั้งแต่ช่วงต้นปีออกจากพื้นที่จังหวัดนครพนม
แล้วก็เดินเท้าคือเท้าเปล่าเลยนะคะคุณผู้ชมเป็นหลายร้อยกิโลค่ะ
ปฏิบัติธรรมไปโปรดญาติโยม
เมื่อวานนี้แวะพักที่วัดสุขสำรานอำเภอโคกสูงจังหวัดสะแก้ว
เมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะหลวงตาบุญชื่นพร้อมพระสงฆ์วัดสุขสำราญ
ก็ได้ออกรับบินทบาท ครับ แล้วก็ฉันพระทหารร่วมกันนะคะ
ญาติโยมชาวบ้านข้าราชการในพื้นที่มาทำบุญที่วัดกันเยอะเลยค่ะ
หลวงตาบุญชื่นจะสังกัดมหานิกายฉันพระทหารเช้าแบบพระสายธรรมยุทธ์
ครับ ก็จะใส่อาหารข้าวหวานทุกอย่างลงในบาท
แล้วก็ฉันโดยพร้อมพร้อมกันแบบนี้นะคะ รวมบาทเดียวเลยครับ
ไม่ยึดติดอยู่ง่ายกินง่ายฉันมื้อเดียวแบบนี้ ครับ
หลวงตาท่านก็ออกทุดงจากวัดสุขสำรานมุ่งหน้ากลับนครพนมนะคะ
ญาติโยมก็มารอเดี๋ยวให้ดูภาพ ญาติโยมมารอระยะทางยาวแบบนี้ค่ะ
ซึ่งก็มีพระอีกสองรูปนะคะขอเดินตามหลวงตาไปด้วยนะคะ
ก็คือตั้งแต่อรัญญประเทศอะค่ะ เดินตามมา ครับ อืม
คุณปียชาติคงถิ่นทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะก็เดินตามท่านหลวงตาบุญชื่นนะคะ
ระหว่างทางชาวบ้านนำผ้าขาวม้ามาปูบนพื้นให้หลวงตาเดินเหยียบ
เพื่อนำกลับไปบูชานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะนำน้ำดื่มมาถวาย
เพราะท่านบอกว่าท่านรับแค่น้ำดื่มแต่เฉพาะเพียงพอสำหรับการฉันเท่านั้น
ครับถ้าให้มาเยอะเนี่ยท่านก็จะให้ไปบริจาคตามวัดตามโรงเรียนต่างต่างนะคะ
ใช่ครับท่านก็ใช้ผ้าเคาะหัวเป็นการให้พรเนี่ยค่ะ
ระหว่างทางหลวงตาบุญชื่นบอกเลยนะคะว่าไม่รับปัจจัยไม่รับสิ่งของรับแค่น้ำดื่ม

อธิษฐานขอให้ คุณตนเองนั้นมีความสุขและครอบครัว
และในสิ่งที่เราปรารถนาอะไรก็ได้สมความปรารถนา

เพราะว่าอย่างอื่นไม่ได้มีมาถวาย

ปัจจัยก็ว่าถวายไม่ได้

หลวงตาบุญชื่นออกทุดงจากบ้านเกิดที่จังหวัดนครพนม
ก็คือในอำเภอโพนสวรรค์ตั้งแต่ต้นปี

ชัยภูมิ ลบบุรี
สระบุรีนครนายก
ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี สระแก้ว
และกำลังจะมุ่งหน้าจังหวัดบุรีรำ
ไม่ใช่แค่หลักร้อยกิโลค่ะเกือบพันกิโลแล้วนะคุณผู้ชม
ค่ะ เนี่ยค่ะ จะใช้จีวอนใช่ไหมฮะ
จีวอนก็แตะไปที่ศีรษะของญาติโยม
อย่างนี้นะญาติโยมก็มารอกราบไหว้ถวายน้ำนะคะ
เฟซบุ๊คศรัทธาหลวงตาบุญชื่นขอความร่วมมือชาวบ้านนะคะ
ห้ามถวายปัจจัยให้กับหลวงตา
ห้ามวางผ้าที่เป็นผ้าสีขาว
หรือผ้าที่มีสัญลักษณ์เกี่ยวข้องกับทงชาติศาสนาและสถาบัน
ห้ามลูบเท้าหลวงตาโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะคะ
นี่ไม่ได้เลยฮะ ครับ ข้อห้ามนะคะ กู้ภัยและผู้ติดตาม
ควรเดินห่างหลวงตาประมาณ สองถึงสาม เมตร
เพราะว่าระหว่างเดินเนี่ยค่ะหลวงตาจะมีการสวดภาวนาไปด้วย
ยืนยันว่าไม่มีการแจกวัตถุมงคลใดทั้งสิ้นนะคะ

พอเดินออกจากวัดสุขสำรานค่ะ
คุณผู้ชมหลวงตาบุญชื่นท่านแวะพักสี่จุด
จุดแรกคือที่ปั๊มน้ำมัน ก็พักฉันยาฉันน้ำนะคะ
หน้าวัดสองพี่น้องตำบล โคคลานอำเภอตาพระยา
แวะพักส่งน้ำที่ร้านค้าค่ะ
จุดสุดท้าย แวะพักร้านขายก๋วยเตี๋ยวตำบลทับราชอำเภอตาพระยานะคะ
หลวงตาท่านให้ญาติโยมกราบไหว้และสนทนาธรรม
รวมถึงเป็นการพักระหว่างทาง
เพราะว่ามีพระทุดงที่ร่วมเดินทางกับหลวงตา

คือเท้าพองจนต้องพันผ้าพันแผลไว้แบบนี้ค่ะ
อันนี้พระที่ร่วมทุดงกับหลวงตานะคะ

หลวงตาเองไม่ถึงกับพันผ้าแต่เท้าท่านก็พองแบบลอกเลยอะค่ะ
ใสไม่มีคนกล่าวคนไหว้ก็แสดงว่าเราปฏิบัติไม่ดี หลวงพี่ตามหลวงตามาตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่อยู่อรัญ
ประเทศ อำเภออรัญจังหวัด
สะแก้ว มาในวันที่สองเข้าวันที่สอง
เป็นไงบ้างครับ ก็
เอาการเหมือนกัน น่าดูเหมือนกัน
ใช้อดทน อดอย่างเดียว
ตื่นเต้นมากด้วยแล้วขนลุกเลยค่ะ
ไม่คิดไม่คาดฝันว่าท่านจะมาแวะแล้วก็มาเข้ามาเป็นสิริมงคลให้กลับกลับบ้านนะคะ
ตั้งแต่เล็กจนโตเพิ่งมีนี่จนอายุหกสิบกว่าแล้วหกสิบสี่แล้ว
ค่ะไม่คิดไม่ฝัน คิดว่าพระจะเดินทุดงมาแล้วท่านจะเลยไปเลย
แต่ท่านแวะเข้ามาก็มีบุญเยอะบุญบุญมากบุญล้นทัพ
หลวงตาบุญชื่นท่านเดินทุดงด้วยเท้าเปล่านะฮะ

คือสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าหรือว่าพระภิกษุสงฆ์ท่านก็เท้าเปล่านะฮะ
เวลาเดินทุดงต่างแต่ว่าโอ้โหยุคสมัยปัจจุบันคุณเขียนมาสอน
เป็นถนนเป็นพื้นคอนกรีตมันก็พื้นร้อนนะคะ
ก็ดูพระที่มาขอเดินทุดงร่วมด้วยกับหลวงตาบุญชื่นนะฮะ

ส่วนหลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านเดินบ่อยฮะนะฮะก็
ท่านก็อาจจะชินนะฮะเรื่องของการเดินลักษณะแบบนี้
แต่ถามว่าแล้วเท้าท่านเป็นยังไง
นะฮะบางทีเจอปูนซีเมนยังมาต่อยทางถนนขลุขระ

แต่ท่านบอกว่านี่คือการที่จะบำเพ็ญเพียรอย่างหนึ่งนะครับ

พระแบบนี้น่ากราบฮะท่านผู้ชมครับ
วันนี้หลวงตาบุญชื่นท่านเดินเท้าจากวัดสุขสำรานตำบลหนองแวง
มาถึงศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าพุทธชะยันตีนะฮะ
ที่ตำบลทัพราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้ว
ระยะทางวันนี้ที่เดินทุดงเนี่ยยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับ
ท่านจำวัดที่นี่นะฮะในคืนวันนี้นะครับ
ถ้าย้อนไปเมื่อปีหกสองนะครับหลวงตาบุญชื่นได้เดินทุดงเพื่อปฏิบัติธรรม
เดินเส้นทางสายเหนือนะฮะออกจากจังหวัดนครพนม
แล้วก็ทุดงเดินเท้าไปเรื่อยจนถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
แล้วเดินเท้ากลับตามเส้นทางเดิม
ระยะทางเมื่อปีหกสองเนี่ยท่านเดินทุดงเท้าเปล่า สองพัน กิโลเมตร
วันคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชมนะฮะหลวงตาบุญชื่นท่านเกิดที่บ้าน
เสาเล้าตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับ
ท่านเป็นคนที่นั่นนะครับเคยเป็นทหารเกณฑ์นะฮะ
เคยร่วมรบในสมรภูมิสงครามเวียดนามเมื่อปี สองพัน
ซึ่งคุณเข็มมาสอนและผมยังไม่เกิดแน่นอนแต่ช่วงนั้นหลวงตาบุญชื่นท่านไปลบแล้วนะฮะ
สมรภูมิสงครามเวียดนามนะครับปีหนึ่งสองนะครับ
หลังจากปลดประจำการได้เหรียญทหารผ่านศึกนะครับ
จากนั้นท่านก็มาแต่งงานแล้วก็มีลูกนะครับอดีตภรรยาเนี่ยมีลูกด้วยกันสี่คน
พอลูกเนี่ยเติบโตนะฮะเลี้ยงดูจนเติบโตท่านก็คุยกับครอบครัว
แล้วก็ขอบวชตั้งแต่ปีห้าศูนย์ สองพันห้าร้อยห้าสิบนี่หกสี่ สิบสี่ปีนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีจังหวัดนครพนมนะครับ
เคยเดินทางไปที่พักสงฆ์ชั่วคราวของหลวงตาบุญชื่นอยู่ท้ายหมู่บ้านเสาเล้าตำบลโพนสวรรค์
ตรงนี้นะครับนี่คือที่นครพนมนะครับท่านผู้ชมครับ
มีกุฏิหลังเล็กอยู่หนึ่งหลังสำหรับจำวัดมีห้องน้ำแยกออกมาแล้วมีทางเดินจงกลมเพื่อปฏิบัติธรรม
มีแค่นี้ฮะ ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างอื่นอีกแล้ว
หลวงตาบุญชื่นท่านเคยจำวัดอยู่ที่นี่ ได้คุยกับลูกสาวของหลวงตาบุญชื่นสองคนนะครับ
นางตานอุ่นเพียรโสมอายุหกสิบหกกับนางบานเย็นบุพสุริอายุสี่สิบหกเหมือนกันนะฮะ
นี่ฮะลูกสาวนะครับ คือบอกว่าตอนหนุ่มเนี่ยพ่อเป็นคนขยันทำมาหากินมากเลี้ยงดูครอบครัว แล้วก็ชอบทำบุญ
ทำบุญเป็นชีวิตจิตใจพ่อเคยบอกลูกว่าพอทุกคนมีครอบครัวเรียบร้อยนะไม่ต้องห่วงอะไรแล้วเนี่ย
พ่อจะขอบวชแล้วนะจะบวชแบบไม่ศึกด้วยนะครับ
หลังจากนั้นพ่อก็อุปสมบทตอนอายุประมาณหกสิบแล้วก็ออกเดินทุดงตามพระอาจารย์ที่เคารพ แล้วติดต่อพ่อไม่ได้อีกเลย
เพราะ พ่อไม่มีโทรศัพท์หลวงพ่อเนี่ยไม่มีโทรศัพท์มือถือ
หลวงพ่อเวลาไปทุดงเนี่ยหลวงพ่อบอกแค่ว่า
ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็จะเห็นหลวงพ่อกลับมา ค่ะ
ทำบาปมาก็หลายแล้ว แต่อายุอย่างน้อยจนหกสิบแล้วเราจะมาหกสิบแล้วพันบอก แล้วค่อยไปทำบุญทำทานซาพันบอกแต่งานได้สามคืนฝันว่าพ่อบวชเป็น เป็นครูบา
แม่ก็คิดเลยว่าพ่อนี่ต้องอย่างนะบวช
ไม่คิดด้วยซ้ำว่าพ่อจะไปเส้นนี้
เพราะว่าเป็นคนที่ทำงานหนักทำอะไรไม่
ต้องเป็นคนมุ่งมั่นทำงานหนักมาก
ไม่คิดว่าจะไปเข้าไปบวชนะคะ
ก่อนที่จะบวชเพื่อนได้มาขอขอคุณแม่อะไร
ใช่ค่ะต้องขออนุญาตก่อน
เพราะว่าถ้าไปโดยที่ลูกเมียไม่อนุญาต
มันก็จะค้างคาใจนะคะ
ใช่ก็ขอก่อนถ้าอนุญาตก็คือลูกเมีย อ่า
ทางครอบครัวก็อนุญาตเรียบร้อยนะครับ

มุ่งหน้าอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำนะคะ
เห็นภาพแบบนี้เราก็ชื่นใจนะคะนะครับ